วันนี้มีอีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำให้ไปดูกันนะคะ
เพราะว่าที่นี่เขาเรียกว่ามีพระธาตุที่เก่าแก่โบราณมาก

และที่สำคัญเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นจุดกำเนิดของเมืองจังหวัดพยาวด้วย
น่าสนใจมากไปดูกันค่ะ
นี่คือภาพความสวยงามของพระธาตุภูขวางนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุภูขวางบ้านสรรป่าศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดพยาวนี่แหละ
ลักษณะของพระธาตุเนี่ยนะเป็นพระธาตุขนาดใหญ่ค่ะ
รูปทรงแปดเหลี่ยมและก็ยังมีลักษณะโดดเด่นต่างจากพระธาตุทั่วไปด้วย
ก็คือว่าจะมีพญานาคสี่สกุลรักษาล้อมรอบองค์พระธาตุทางบันไดนาคทั้งสี่ทิศ
แต่ละทิศมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปแบบนี้ อืม
แล้วก็เล่ากันต่อด้วยว่าในอดีตนะคะพระธาตุภูขวางแห่งนี้
มีการก่อตั้งมาตั้งแต่อดิตการแล้วก็ได้เกิดล่มสลายชำรุดพังไปตามการเวลา
จนกระทั่งครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา
ท่านได้เดินทางมาทำการบูรณปฏิสังขรพระธาตุภูขวางขึ้นใหม่
และในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ครูบาคำล่าลูกศิษย์ของครูบาศรีวิชัย
ก็ได้มีการบูรณะและครอบเจดีขึ้นมาใหม่อีกรอบนึง
หลังจากที่ได้เกิดฟ้าผ่าทำให้พระธาตุเกิดความเสียหายค่ะ
ด้วยเหตุผลนี้นะคะชาวบ้านและพระเจ้าอาวาส
จึงได้ทำการบูรณะปรับปรุงบูรณะกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เพราะทุกคนเชื่อกันว่าที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
และเป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวพยาว
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนั่นเอง
ที่จังหวัดพยาวนะ ใช่ค่ะจังหวัดพยาวเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เราแนะนำคุณผู้ชม
ให้ไปตลอดเที่ยวนะดิฉันก็อยากจะแนะนำจังหวัดพยาวนะ
เพราะว่ามีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นซีริมงคลแบบนี้
ไปเรียนรู้ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้ว
ของกินของเขาก็เด็ดวัฒนธรรมของเขาก็ดี
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เราพูดถึงกันบ่อยมาก
ผมบอกเลยนะวันนี้คุณผู้ชมที่เปิดมาดูกับเราในช่วงนี้
คุ้มมากเพราะว่าถ้ายังไม่ได้วางแผนจะไปเที่ยวไหน
มีสถานที่ท่องเที่ยวดีมานำเสนอเยอะ
แล้วไม่ได้แค่นำเสนอโดยพวกเรานะ
คุณผู้ชมเองวันนี้ก็นำเสนอมาเยอะผ่านทางช่องทางไลน์
เห็นไหมโอ้โหส่งมาเยอะมากว่าจะชวนเราไปเที่ยวที่ไหนดี

แล้วก็กลับมาสวยผิวเด้งเลยทีเดียว

เดี๋ยวลูกชิ้นทำไมต้องแบบเด้งขนาดนั้นคุณ